ค่ะเนื่องในวันออกพรรษานะคะเป็นวันที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตา
รอชมบ้างไฟพญานาคนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาคนในวงการบันเทิงเองเนี่ยก็มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของพญานาคด้วยเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดนี่เลยเพิ่งรับทรัพย์ก้อนโตงวดก่อนไปหมาดถูกลอตเตอรี่ไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใบนะคะสำหรับดาราสาวเฟี้ยวฟ้าว
เธอเล่ามาว่าเธอเนี่ยฝันเห็นพญานาคที่พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
และด้วยพลังแห่งความศรัทธานี่แหละค่ะบวกกับการทำบุญปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดเธอจึงเชื่อว่าทำให้องค์พญานาคประทานพรให้เธอนั่นเอง
หนูไม่ได้ฟุกเข้าฝันอะ

ก็อนุโมทนาบุญด้วยศรัทธาและรักท่านแล้วก็สวดมนต์ภาวนาให้ท่าน
รวมถึงไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างที่ท่านให้ไป
แต่ว่าไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้เจอสิ่งของล้ำค่าในชีวิตอิมคือนาคบ่วงบาทนี่นะคะ ในความใน
ในนิมิตหนูมีบ้างไฟพญานาคด้วย
หนูก็เลยเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นจริงมีจริงจะเชื่อไม่เชื่อหรือศรัทธาหรืออะไรยังไงก็ตาม
สุดท้ายสุดท้ายของที่ต้องการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือว่าอยากให้ทุกคนทำความดีเป็นคนดีจิตดีคิดดีเท่านั้นเองค่ะ
อ่านะต้องคิดดีทำดีนะคะส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะเก่งทัชยะเปิดบ้านให้เราแต่เช้าเลย
ขอกระซิบบ้านเลขที่หน่อยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเองนะคะด้านซ้ายมือมุมล่างของเรานะ
ชมของสะสมของแต่งบ้านที่เกี่ยวข้องกับพญานาคที่เจ้าตัวมีความเชื่อความศรัทธามานาน
หน้าบ้านเนี่ยยังตั้งองค์พญานาคเผือกไว้สักการะบูชาด้วยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณ
เพราะบ้านทั้งหลังเนี่ยงานเงินโชคลาภส่วนหนึ่งก็เพราะพ่อปู่ประธานพรให้คุณเก่งเขาบอกเอาไว้แบบนี้จ้า
เป็นเขาเรียกว่าขุมทรัพย์เรื่องเรื่องเงินต่างเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าพรลำดับต้นที่ท่านชอบให้เลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐเสร็จปุ๊บ
คุณเก่งก็รีบออกเดินทางเพื่อไปที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดหนองคายทันทีเลยนะคะ
เพราะอยากจะไปติดตามชมบ้างไฟพญานาคในค่ำคืนนี้นั่นเองนะ
ส่วนใครที่ไม่ได้เดินทางไปไม่เป็นไรนะคะติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
เชื่อว่ามีบรรยากาศบ้างไฟพญานาคมาฝากคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ